ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
ที่น่ากลัวก็คือทีมจากจีนนะครับเป้าหมายในปีนี้คือป้องกันแชมป์ให้ได้
กำลังจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่เขาจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะคะ ก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกคนนะคะ
เป็นกำลังใจให้เขาด้วยค่ะ รวมถึงนะคะ หนึ่งเดียวคนนี้นะคะ
คนไทยทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ